นี่คือการมาติดป้ายประชันประกบกันเขา

เลือกคนที่เลือกตั้งเลือกคนที่รัก

อ้าวทำไมอะ ก็ตายเมื่อไหร่เลือกเขาแล้วกัน ฮะ
เพราะอะไรเพราะเขาขายโรงศพฮะ

ร้านแสงดาวหีบศพเบอร์โทรศัพท์ไว้ชัดเจนเลย

แต่ว่าพักนี้หายใจไม่ออกให้บอกพัก

เพราะว่าพักนี้ขายโรงศพอีกเหมือนกัน
เจ้าของร้านคือนัทธวัฒน์แสงดาวอายุ ยี่สิบเก้า ปี
หนุ่มนัทวัฒน์เนี่ยเฮ้ยคนนี้เขาดังมาก
อยู่ที่หน้าร้านขายโลงศพ เคยทำมาแล้วครั้งหนึ่งนะฮะส่วนครั้งนี้เนี่ยก็เลยมีการมาประชันอิงกระแสเลือกตั้งอบตติดป้ายคล้ายๆกับเลือก ค่ะ
ตั้งอบตเลย บางคนบอกโหนี่เบอร์สองเขาบอกโหมึงไม่น่ามาตั้งใกล้กูเลย ใจคอไม่ค่อยดีเลย ร้านพี่เขาอยู่ไหน อยู่แยกไฟแดง บ้านหมอท่าเรือหมู่เจ็ดตำบลบางขโมดอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีทำไมต้องอธิบายละเอียดอย่างนี้เผื่อบางคนอยากจะใช้บริการณัฐวัฒน์บอกอีกกระแส
การเข้าไปรับใช้พี่น้องแบบอบตก็เหมือนกัน

แสงดาวหีบศพก็รับใช้พี่น้องประชาชนครั้งสุดท้ายเหมือนกัน
ก็เลยมาติดตั้งป้ายแบบนี้นะฮะ
อิงกระแสอบต. ค่ะ